เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดหน่อยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาถือมีดมาสองเล่ม
ทั้งมีดอิโต้ทั้งมีดปังตอ
แล้วก็มาก่อเหตุมาฟันมาแทงพระสองรูปในวัด
จนทำให้พระรูปหนึ่งเนี่ยมรณภาพ
อีกรูปนึงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ก่อเหตุฆ่าพระถึงในกุฏิเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงสักสี่ทุ่มที่ผ่านมา
โดยตำรวจสพเมืองสวงที่จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าไปตรวจสอบในกุฏิ
ก็ไปพบร่างของพระนัฐกรดีทองหลาง
ซึ่งเป็นพระลูกวัดภูมิลำเนาเนี่ยเป็นชาวอำเภอกุดชุมที่ยโสธร
มรณภาพอยู่บนพื้นห้องนะคะ
สภาพนี่คือเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดเลย
แล้วก็ตรวจสอบดูมีบาดแผลถูกฟันทั้งที่หน้าผาก
ที่ไทยทอยแล้วก็ที่เหนือหูซ้าย

คือพระประวัติกุลนาเป็นพระลูกวัด
ก็มีบาดแผลถูกฟันที่หัวที่ไหล่ขวา

ก็ชาวบ้านเนี่ยพอรู้ก็รีบนำพระประวัติส่งที่โรงพยาบาลเมืองสวง
หมอก็ต้องช่วยเหลือจนอาการปลอดภัย
แต่หมอก็บอกว่าตอนนี้ยังให้อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้ คนที่เกิดเหตุ
คนที่ก่อเหตุคือนายอัจฉริยะธุรพันธ์ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไปสอบถามกับท่านเจ้าอาวาส
วัดกกกุงวรารามที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะก็คือพระครูสังครักษ์เดชจันทูปโม
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็ให้การเล่าให้ฟังว่าช่วงค่ำช่วงดึกได้ยินเสียง
เป็นเสียงร้องแบบเอะอะโวยวายเหมือนกับคนทะเลาะกันนะคะ
แล้วก็มีเสียงเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือจากพระประวัติ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะทางท่านเจ้าอาวาสเนี่ยได้ยินเสียงร้องแล้วก็เลยรีบเปิดประตูมาดู
เห็นเห็นคนก่อเหตุคือนายอัจฉริยะเนี่ยวิ่งออกมา
แล้วหมาในวัดนะคุณผู้ชมพอมีคนแปลกหน้าเข้ามามันก็เห่าหอนวิ่งตามนายอัจฉริยะผู้ก่อเหตุไป
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสได้ยินเสียงสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสียงเร่งเครื่องขี่ออกจากวัดไป
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็เลยวิ่งไปไปเห็นว่าพระประวัติเนี่ยนะคะอยู่บนแคร่ไม้แต่สภาพเนี่ย โอ้โหเลือดท่วมทั้งตัวแล้ว
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็เลยรีบไปตีกลองเพลแบบรัวเลยอะ
ส่งสัญญาณบอกให้ชาวบ้านรู้ว่าตอนนี้ที่วัดมันมีเหตุร้ายให้ชาวบ้านรีบมาที่วัด

ใช่ค่ะชาวบ้านก็เลยรีบมาพอมาถึงปั๊บเนี่ยนะคะเห็นว่าพระประวัติเนี่ยเลือดโชคเลย
ชาวบ้านก็ต้องนำพระประวัติส่งโรงพยาบาลเมืองสวงก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินไปเลยกุฏิเจ้าอาวาสไปดูอีกกุฏิหนึ่ง
ปรากฏว่าประตูกุฏิเนี่ยปิดอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกจากข้างใน
ทีนี้ทั้งชาวบ้านทั้งท่านเจ้าอาวาสก็เปิดประตูดูพอเปิดไปทุกคนตกใจค่ะ
เพราะว่าเห็นร่างของพระนัฐกรเนี่ยมรณภาพจมกองเลือดอยู่แล้วก็จากการตรวจ
ตรวจสอบดูที่บริเวณกุฏิไม่ว่าจะเป็นกุฏิของพระประวัติหรือว่ากุฏิของพระนัฐกรเนี่ยนะคะ
ก็จะมีรอยฟันที่ประตูอย่างในกุฏิของพระประวัติเนี่ยพัดลมในห้องก็ล้ม
ตั่งที่ทำด้วยไม้ตั่งสำหรับนั่งก็ล้มด้วยเหมือนกันทีนี้ก็เลยต้องมีการดำเนินการกับร่างของพระนัฐกรเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากก่อเหตุเนี่ยตำรวจเขาก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้คนที่ก่อเหตุคือนายอัจฉริยะไปตามจับได้ที่บ้านพักเลยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในอาการคุ้มคลั่งแล้วมือเนี่ยนะยังถือมีดอยู่เลยตำรวจพยายามเจรจาให้นายอัจฉริยะเนี่ยมอบตัวแต่นายอัจฉริยะก็ยังค่ะ
เพราะว่าเขาถือมีดอิโต้ยาวสิบเจ็ดนิ้วมีดปังตอยาวไม้บรรทัดหนึ่งอะมันเปื้อนเลือดทั้งสองเล่มแล้วก็เดินถือแกว่งไปมาแบบนั้นนะคะ
ทีนี้ เมื่อไม่ยอมมอบตัว เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปฏิบัติการเขาบุกเข้าไปชาร์จตัว จับกลุ่มตัวนายอัจฉริยะได้ แล้วตอนที่จับกลุ่มตัวได้ก็พยายามสอบถามค่ะบ่เป็นโจร
ว่าเชื่อว่าตอนที่คนร้ายเข้าไปที่จะขอเงินเนี่ยไม่ได้เข้าไปขอดีนะครับ
เพราะว่าพระท่านน่าจะล็อกประตูกุฏิแล้ว
แต่คนร้ายใช้มีดฟันฟันประตูเพื่อจะเข้าไป
นะฮะ ใช่ข้าวของในกุฏิถึงกระจัดกระจายพังเสียหายหมดเลยนะคะ